จากไฟไหม้มาดูน้ำท่วมนะคะที่วารินชำราบอุบลราชธานีค่ะ
แม่น้ำมูลไหลเอ่อล้นแล้วก็ท่วมเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว

ขนของขนของอะไรไม่ทันเลยตอนนี้
หนีตายเอาชีวิตรอดให้ทันก่อน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสภาพบ้านในชุมชนหาดสวนสุขที่อำเภอวารินชำราบนะคะ
หลังแม่น้ำมูลเอ่อไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลังคาเรือนไม่มีที่อยู่เลยค่ะตอนนี้
ต้องย้ายเอาชีวิตของตัวเองเนี่ย
เอาตัวรอดออกมาทำเพลิงพักอยู่บนถนนสถิตทางการ
อยู่ตรงเชิงสะพานข้ามแม่น้ำมูล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกับทหาร
นำเรือเข้าไปช่วยอบพยพชาวบ้านออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการช่วยขนย้ายทรัพย์สินบางส่วนด้วย
เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
นางทัพวันดุดดาค่ะหนึ่งในผู้ประสบภัยนะคะ
ก็บอกว่าเธอกับครอบครัวอบพยพมาจากบ้าน
แล้วก็มาพักอยู่ริมถนนขนข้าวขนของอะไรไม่ทันทั้งนั้นแหละค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเตรียมหาที่พักใหม่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ประกาศเตือนว่าน้ำเนี่ยเริ่มจะเอ่อท่วมถนนแล้ว
สี่วันนี้ อ่าเราต้องย้ายไปที่อื่นเพราะว่าลูกหลานเป็นเรียนแล้วก็ข้าวของก็ไม่ทันเพราะว่าเอามาแต่คน ค่ะ ใช่ตรงนี้คนเยอะๆนี่แหละกระต๊อบอยู่ตรงนี้ค่ะ นอนที่ไฟ อ๋อ นี่ก็คือพี่นอนอยู่ตรงนี้ นี่ยายนอนตรงนี้นี่นอนที่ไฟ แล้วถ้าอย่างนี้จะย้ายไปอยู่ไหนอะคะเนี่ย ก็ไปหาบ้านเช่าอยู่ ส่วนนางวันเพ็ญค่ะนางวันเพ็ญสมเด็จ

ก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ช่วยจัดคิวเรือ
ซึ่งยังคงขนย้ายไม่หมดนะคะ

ชาวบ้านก็อาศัยอยู่ในชุมชนหลายครอบครัว
เรือก็มีจำกัดมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย
บางคนเนี่ยยังไม่ยอมออกมาจากบ้านเลยนะคุณน้ำท่วมสูงขนาดนี้แล้ว
เพราะว่ากลัวขโมยแล้วก็เป็นห่วงทรัพย์สินด้วย
ก็เลยไม่ยอมออกมาจากบ้านทั้งที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาตัดไฟกันไปหมดแล้ว
ส่วนชาวบ้านชุมชนบ้านดอนงิ้วที่อำเภอวรินชำราบเหมือนกัน

ก็ต้องเร่งอบพยพสิ่งของขึ้นเรืออย่างทุลักทุเล

ตอนนี้ก็ขาดแคลนเรือที่จะใช้ขนย้ายสิ่งของออกมาจากบ้านกันด้วย
นางชมพูวิวัลกำลังนั่งรอลูกชาย อืม
อยู่ไหนนางชมพูอายุเจ็ดสิบสามปี

นั่งรอลูกชายที่เข้าไปในบ้าน

ชายเข้าไปดูว่าจะเอาอะไรออกมาได้บ้าง
เพราะตอนนี้เขาบอกว่าปีนี้น้ำขึ้นเร็วแล้วก็แรงมาก

ก็ทำได้แค่นี้ค่ะจะไปนั่งตรงไหนได้เรือไม่มา

ซึ่งจุดอพยพช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีอยู่ที่หน้าสำนักงานที่ดินสาขาวรินชำราบ

ซึ่งสองที่นี้เนี่ยไม่พอนะ
ไม่พอที่จะรองรับผู้ประสบภัย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตั้งเต็นต์ชั่วคราวเพิ่มเติม

ตั้งแต่หัวสะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปี

ระยะทางยาวกว่า สาม กิโลเมตรนู่น